สลับมาดูสถานการณ์น้ำท่วมทางภาคเหนือครับที่เชียงใหม่เนี่ย
เรารายงานมาหลายวันแล้วเหมือนกันแต่ก็มีบางจุดที่ดีขึ้นแล้วคุณผู้ชม ฮะ ค่ะ
แต่บางจุดเนี่ยนี่เราภาพให้ดูภาพมุมสูงนะ
ถนนสายเชียงใหม่ลำพูนยังท่วมสูงอยู่คุณน้ำแข็งคุณผู้ชม
ใช่ ต้องปิดถนนชั่วคราวครับแต่มีรถบางคันอะยังฝืนต่อไปฮะ
ค่ะ คือเขาปิดการจราจรช่วงแยกหนองหอยถึงตลาดหนองหอย
ส่วนหน้าค่ายกาวิระครับก็น้ำท่วมสูงก็ปิดตั้งแต่สะพานนวรัตน์ทิศตะวันออก
สามแยกเมืองกาย ส่วนที่ถนนไปรษณีย์บริเวณกาดหลวงและตลาดดอกไม้
ตรงนี้นี่แหละระดับน้ำปิงลดลงเรื่อยแล้วคุณผู้ชม
อันนี้ดีขึ้นรถเริ่มขับได้แล้ว
ขณะที่ผอ.โรงพยาบาลนครพิงค์คุณวรเชษฐ์เตชรักษ์
พร้อมทีมแพทย์พยาบาลเนี่ยเขาต้องเอาพวกน้ำดื่มครับ
เอายาสามัญประจำบ้านแล้วก็ยาแก้โรคน้ำกัดเท้า
ซึ่งมักจะเกิดกับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมไปแจกจ่ายเลย
ให้กับผู้คนบริเวณถนนเจริญประเทศ ซึ่งจุดนั้นเนี่ย
น้ำท่วมสูงมาหลายวันแล้ว ส่วนวิทยาลัยเทคนิคเชียงใหม่ครับ ค่ะ
เขาตั้งหน่วยซ่อมรถฟรีเออนี่ดี เออ
เพราะว่าน่าจะมีรถชาวบ้านตายเยอะเลยหลายคันอยู่ใช่
นี่เขาก็ซ่อมฟรีให้เลย พวกรถเล็กแบบนี้ ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ก็มาจอดซ่อมกันนะ เพราะว่าหลายคนก็ฝ่าน้ำกันมาใช่ค่ะ
ลุยน้ำกันมาก็เดี้ยงกันไปหลายคันเลย
อันนี้จากที่เชียงใหม่ใช่ไหม พาขยบลงมาดูภาคกลางที่ปทุมธานีกันหน่อยค่ะ ครับ
สถานการณ์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยตอนนี้น้ำก็ยังสูงต่อเนื่องนะคะ
ล้นตลิ่งสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพญาก็ไปท่วมตามวัดวาอาราม
สถานที่ราชการบ้านเรือนของชาวบ้าน
ดูสิคุณขนาดกระสอบทรายนะ เอามาวางไว้เป็นแนวเอาไม่อยู่เลยค่ะอืม
น้ำน่ะทะลักเข้ามาทุกคนก็เริ่มวิตกกังวลแล้วแหละว่า
ถ้าเกิดว่าแนวกระสอบทรายแตกน้ำทะลักมากลางดึกจะทำยังไงนะ
จะให้หน่วยงานมาเสริมกำลังมาเอากระสอบทรายมาเติม
แล้วก็คอยเฝ้าระวังคอยรายงานสถานการณ์ตลอดคืนด้วย
แล้วเมื่อคืนนี้ค่ะในเขตพื้นที่อำเภอเมืองเนี่ย
ปรากฏว่าน้ำท่วมวัดอุ้ยหลายแห่งเลยนะ
อืม วัดหงส์ปทุมมาวาส วัดโพเลื่อน วัดโสภาราม
ส่วนในเขตอำเภอสามโคกมีวัดบางนา วัดไก่เตี้ย
แม้ว่าเขาจะเอาแนวกระสอบทรายมาวางกั้นเอาไว้สามชั้น

แล้วบ้านหลายหลังเลยโดนน้ำท่วมสูงประมาณครึ่งหนึ่งอะ
ชาวบ้านก็ต้องเอารถมาจอดบนถนน
ส่วนจุดกลับรถใต้สะพานปทุมธานีหนึ่ง
ฝั่งทางตำบลบ้านกลางที่อำเภอเมืองเนี่ยนะคะ
น้ำท่วมเยอะเนี่ยเห็นไหมติดป้ายเอาไว้
น้ำท่วมทางข้างหน้าโปรดระมัดระวัง
ก็น้ำท่วมสูงประมาณสักห้าสิบเซน
ที่ก็ต้องเร่งสูบน้ำระบายน้ำออกนะคะ
สลับไปดูที่อำเภอชุมพวงที่โคราชครับนครราชสีมา
จะมีมวลน้ำจากอำเภอลำปลายมาศที่บุรีรัมย์เนี่ยไหลลงมา
ไหลลงมาสมทบกับปริมาณน้ำในลำน้ำมูล
ที่อำเภอพิมายแล้วมันทะลักไปทั่วหมู่บ้าน
นับพันหลังคาเรือนคุณผู้ชมในอำเภอแห่งนี้จมน้ำเลยครับ
โอ้โห สถานที่ราชการสำคัญของอำเภอ
แล้วก็มีพวกสถานีตำรวจตลาดสดเทศบาล
น้ำท่วมสูงประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ เซนติเมตรครับ
บางจุดเนี่ยสูงถึงเมตรหนึ่ง
ชาวบ้านก็ต้องพายเรือเข้าออกหมู่บ้านกัน
ส่วนตรงนี้ชาวบ้านเขามานั่งรออยู่ตรงนี้นะ
ใช่แต่พูดถึงพอตามสถานการณ์น้ำมา

เขาพูดว่าที่ว่าการอำเภอชุมพวงที่ผ่านมา

ที่มันสูงใช่ไหม แต่ทำไม รอบนี้ รอบนี้ท่วมเฉยเลย ใช่ ที่มัน สูง
งั้นแปลว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปี ห้าสี่